สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะสภาพอากาศหลังจากนี้คุณผู้ชมต้องตั้งรับให้ดีนะคะเพราะว่ามีทั้งร้อนมีทั้งฝนปนหนาวค่ะส่วนในระยะนี้นะคะในช่วงค่ำถึงเช้าอาจจะยังสัมผัสกับอากาศเย็นๆอยู่ได้บ้างนะคะแต่หลังสิบโมงเป็นต้นไปโอ้โหแดดเปรี้ยงค่ะไปไหนมาไหน
อย่าลืมพกร่มด้วยค่ะจากการตรวจสอบค่ะคุณผู้ชมเราพบว่าในช่วงปลายสัปดาห์นะคะจะมีฝนมีลมเนี่ยหอบนำฝนมาตกนะคะบริเวณภาคตะวันออกของไทยแล้วก็ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะทำให้มรสุมเนี่ยกลับมาแรงอีกรอบในช่วงปลายสัปดาห์ค่ะส่วนหลังจากนี้ค่ะอาจจะต้องบอกลาลมหนาวกันจริงๆจังๆแล้วนะคะในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ค่ะเพราะว่าประเทศไทยของเราจะเปลี่ยนจากฤดูหนาวมาเป็นฤดูร้อนค่ะซึ่งหลังจากนี้นะคะจากปรากฏการณ์ลานินญาค่ะได้